คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามเหตุที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติ
ช่วงนี้เราเตือนกันนะฟ้าร้องฟ้าผ่าในหลายพื้นที่นะ
ถูกต้องค่ะโดยเฉพาะไทยตอนบนเนี่ยนะคะทั้งภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออก
แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดขึ้นที่โคราชนะคะคุณผู้ชม
ชาวบ้านเขาหวาดภาวะเพราะว่ายอดกังหันลมยักษ์เนี่ย
มันหักเลยคุณผู้ชมชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นกับตาเลย
มันเป็นแสงวาบมาแบบเนี้ย โอ้โหใบกังหันเนี่ยหักเลยนะ
คุณผู้ชมจะได้เห็นนะกังหันแบบนี้มันสูงมาก
ใช่มันเป็นกังหันที่ผลิตไฟฟ้าสูงประมาณร้อยสามสิบเมตรนะคะ
อยู่ริมแนวเชิงเขาห่างจากหมู่บ้านประมาณแปดร้อยเมตร
นี่แหละค่ะกังหันใบพัดแตกกระจุยหักงอหนึ่งใบ
อีกสองใบก็มีรอยแตกร้าวแล้วมีเศษชิ้นส่วนของใบพัดนี่เห็นไหมคะ
มันกระเด็นลงมาบริเวณไร่มันของชาวบ้านชาวบ้านเขาบอกว่าเมื่อคืนนี้ฝนตก
ฟ้าร้องตอนสามทุ่มแล้วเห็นฟ้าผ่าเปรี้ยงเสียงมันดังมาก
เป็นแสงไฟวาบมาแบบนี้ตกใจกลัวค่ะปิดหมดเลยปิดบ้านด้วย
เครื่องใช้ไฟฟ้าพาลูกเข้านอนเลยไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้มาก่อน
ทีนี้หน่วยงานเขาต้องไปหาสาเหตุนะว่ามันเกิดจากฟ้าผ่าจริงหรือเปล่า
เพราะว่าการผลิตกระแสไฟฟ้าจากการหันลมเนี่ยเขาจะมีระบบป้องกันฟ้าผ่าอยู่แล้ว
ทีนี้พอมาผ่ากังหันก็ต้องไปตรวจสอบว่าสรุปมันเกิดจากอะไรกันแน่นะคะ